เหตุการณ์นี้มีพลเมืองดีบังเอิญบังเอิญขับผ่านไป
แล้วไปเจอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้
มันเป็นความรุนแรงที่ผู้หญิงคนที่ผู้ชายคนหนึ่งกระทำกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ถึงขั้นที่เธอเนี่ยลงไปนอนกองอยู่ตรงพื้นถนน
ทั้งเอาหัวโขกพื้นทั้งกระชาก
แล้วเสื้อผ้านี่ฉีกขาด ในมือถือค้อนอยู่ ครับ

เรื่องนี้มีความคืบหน้าเขาบอกว่าเป็นตำรวจด้วยนะคะ กูได้แล้ว
เตยมึงขับรถไปทางนู้นไปแจ้งตำรวจก่อนไปเตย หนึ่งเก้าหนึ่งโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง ต้องโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยอะเจอแบบเนี้ย

แต่จะอะไรยังไงก็ตามมันเป็นเรื่องของความรุนแรง

แล้วคนที่ถ่ายคลิปแล้วเขามาบังเอิญเจอเหตุการณ์นี้
เขาเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์นะคะในโลกออนไลน์
แล้วก็มีแคปชั่นบอกร้านปิด
ตั้งใจออกไปซื้อของกินขับหาที่จอดรถ
สรุปเจอแบบนี้ทำเอาตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกเลย
รีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจมาช้าตอนนั้น
ขับรถเวียนเพื่อหาตำรวจไปยันด่านมาเลเซียแต่ด่านปิด

แล้วก็ติดแฮชแท็กเอาไว้ขอให้ผู้หญิงคนในคลิปปลอดภัยด้วยเถอะ
แต่คือในคลิปเนี่ยเธอมีการโพสต์ข้อมูลเอาไว้ว่า
ผู้หญิงคนนี้ถูกทุบด้วยหมวกกันน็อก
ค้อนทุบหัวโดนกระชากสร้อย

ใครมาทำงานด่านนอกให้ระวังตัวด้วยนะคะ
แฮชแท็กเอาไว้ว่าเหตุเกิดที่ด่านนอกโอ้ยคุณถ้าเรา
แล้วเราเห็นคลิปบางช่วงบางตอน เราตกใจนะเราเห็นค้อนเราก็ตกใจแล้ว ใช่ ถึงขั้นเอาค้อนทุบหัวเลยเหรออะอย่างไรก็ตามต้องตามเรื่องนี้ค่ะ อืม ว่าทำไมโหดร้ายขนาดนี้ อืม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะที่จังหวัดสงขลาลงพื้นที่เลยไปดูค่ะ
อ้าว เรื่องเกิดขึ้นจริงค่ะ แต่ข้อมูลเปลี่ยนไปนิดหน่อย

รถของหญิงสาวที่ถูกทำร้ายเละเทะตุ้มเป๊ะเลยจริงๆค่ะ
คือเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นการก่อเหตุอาชญากรรมชิงทรัพย์อะไรแต่อย่างใด
และไม่ได้การไม่และผู้หญิงรายนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกทุบด้วยหมวกกันน็อก
ไม่ได้โดนค้อนทุบหัวแต่มันเป็นการทะเลาะวิวาทระหว่างผัวเมียคุณคิง

ใช่ ฝ่ายชายเป็นตำรวจอันนี้ทีมข่าวของเราไปสืบทราบมาแล้ว
เหตุเกิดตอนตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาค่ะ ที่ไหนที่เขตเทศบาลตำบลสำนักขำอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
งานนี้ตำรวจสภสะดาวค่ะเจ้าของท้องที่พอรับแจ้งก็ประสานเลย
ไปช่วยเหลือหญิงสาววัย สี่สิบห้า ปีรายดังกล่าวนำส่งโรงพยาบาล
ปรากฏตอนไปเจอเธอได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะจริงๆเพราะถูกหัวโขกกับพื้นบนถนนอยู่ในอาการมึนงงนะคะ
หญิงสาวรายนี้พอจะให้ปากคำได้บ้าง บอกว่าคนที่ทำร้ายเธอที่เห็นในคลิป คือสามีของเธอเอง เป็นตำรวจจริง
เป็นตำรวจยศดาบตำรวจค่ะอยู่ที่สภ.เมืองสตูลนะคะ
สาเหตุจากการทำร้ายเกิดจากอะไรเธอบอกว่ามาจากความหึงหวงที่เธอน่ะไปงานวันเกิดเพื่อน
ฝ่ายชายตามมาอารวาสทำลายรถแล้วลงมือทำร้ายเธอใช้เอามือเนี่ยจับหัวเธอโคกโคกโคกกับพื้น
แต่ไม่ได้มีการใช้หมวกกันน็อกหรือค้อนทุบหัวเธอแต่อย่างใด
แต่ค้อนที่เห็นว่าสามีถืออยู่ในคลิป
พังยับทั้งคันนี่ค่ะกระจกแตกรอบคันน่ะคุณคิง
นี่แหละค่ะวันนี้ตำรวจสภ.สะเดาก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ไปตรวจความเสียหายของรถก็อย่างที่บอกว่าเละทั้งคัน
กระจกประตูทั้งสองข้างเนี่ยโอ้โหแตกหลุดออกหมดแล้วก็กระจกหน้าหลังก็แตก
ไฟท้ายก็แตกตัวรถนี่ยุบไปเลยนะคะ

คนที่ทำก็ได้ข้อมูลมาจากหญิงสาวรายนี้
ตัวภรรยานั่นแหละก็ได้มีการประสานไป
เห็นบอกว่าหญิงสาวเนี่ยที่ถูกทำร้ายฝ่ายภรรยาเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
คือทางด้านของตำรวจเนี่ยก็เหมือนสอบปากคำ
แล้วก็ไปถามเธอที่โรงพยาบาล
เธอยืนยันบอกเธอจะเอาเรื่องดำเนินคดีกับสามีรายนี้ให้ถึงที่สุด
อะเรื่องของผัวเมียมาตีกันแบบนี้
คนผ่านไปมาก็เห็นแต่อย่างไรมันความผิดเกิดขึ้นนะคุณคิง
มันคือการทำร้ายร่างกาย ก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกันไปนะคะ เมื่อกี้คือผัวทำร้าย